มาดูอีกคนนึงวันนี้ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมซึ่งวันนี้เนี่ย
โจ๊กบอกว่ามีเอี่ยวกับเว็บพนันนะคะ
แล้วก็บอกว่านี่คือสงครามครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วถ้าหากว่ามีสวนกลับมาก็บอกด้วยนะคะว่า
เปิดข้อมูลมาเนี่ยระวังไม่มีแผ่นดินอยู่

แม่มาดูกันหน่อยค่ะทำไมถึงขนาดนี้นะคะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์วันนี้ไปยื่นเรื่อง
ขอให้ตำรวจกองปราบปราม ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือปปตรวจสอบเส้นทางการเงินการจ่ายค่าไฟฟ้า
เพราะว่ามีการโอนจ่ายค่าไฟฟ้าจากบัญชีม้าของนายคันชิต
ซึ่งเคยเป็นผู้ต้องโทษคดียาเสพติด
เชื่อมโยงกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
เครือข่ายมินนี่เนี่ยอันนี้เป็นคนจ่ายค่าไฟให้นะคะแล้วในอัจฉริยะก็ฝากคำถามไปถึงรองโจ๊กบอกว่า
ที่อ้างว่ามีมรดกเป็นพันล้านเนี่ยก็คือถามนะคะบอกว่าแล้วทำไมไม่ไปซื้อบ้านเองล่ะ
ถ้ามีเงินขนาดนี้ทำไมมาเช่าบ้านอยู่แล้วให้คนอื่นจ่ายค่าไฟให้อีก
ส่วนประเด็นที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าได้รับโอนเงินราชการลับจากผบตร.
เพื่อนำไปให้ชุดสืบสวนทำคดีเดือนละหกแสนบาท
ก่อนที่จะส่งเงินให้ลูกน้องไปทำงาน
ก็มองว่าประเด็นนี้ต้องไปสอบถามพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ผบตรเองนะคะ
ว่าให้เงินราชการรับกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องถามผบตรนะคะ
อาจริยะยังบอกอีกว่าเคยเตือนบิ๊กโจ๊กว่า
ตนเองรู้เรื่องพวกนี้มาตลอดนะ
แล้วก็เตือนพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิมาแล้ว
ว่าให้หยุดเรื่องพวกนี้เพราะว่าตนเองรู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง
ไปฟังกันหน่อยค่ะวันนี้สำหรับคุณอัจฉริยะค่ะ เขาเช่าบ้านจริงแต่ค่าไฟนะครับ ได้มาจากเว็บพนันออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับคนที่ค้ายาเสพติดนะครับ แล้วผมถามว่า ตกลงที่บอกว่าให้คิดไปจ่ายเนี่ยนะครับนะแล้วทำไมถึงกลายเป็นไอ้เสื้อลายนะครับนะที่ เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับเป็นคำถามที่ผมฝากไปถึงบิ๊กโจ๊กนะครับว่าถ้า
มีเงินเป็นพันล้านนะครับทำไมไม่ซื้อบ้านเอง ทำไมต้องมาเช่าบ้านเสียแตมอยู่
แล้วก็มีเงินงบรับในการทำคดีนะนะครับให้เดือนละหกแสนมันก็จะไม่ผิด
อันนี้ก็ต้องไปถามพี่เด่นอีกนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีงบรับให้มาทำงาน
ผมมีมากกว่านี้เพราะผมเคยเตือนบิ๊กโจ๊กมาแล้ว
ว่านะครับนะ ไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้เรารู้หมดนะครับแล้วก็เตือนเตือนภาคภูมิด้วยนะ
ว่าอยู่แต่พี่นะเรารู้อยู่แล้วว่าทำอะไรบ้าง
นะครับนะดังนั้นเนี่ย ไปดูได้เลยครับในคำร้องฝากขังของของพนักงานสอบสวน
สอนอทุ่งมหาเมฆจะมีชื่อผมอยู่ในแชทไลน์ของภาคภูมิ
ที่ ภาคภูมิเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับผมจริง
แล้วก็ต้อง ยอมรับ นะคะว่าวันนี้ที่ รองโจ๊กออกมา บอกว่า เอาสามจริงนะครับไปนะครับ
ถ้าผมเปิดออกมามั่งเนี่ยตายกันหมด
ก็เป็นข้อมูลคือเป็นประโยคที่สั่นสะเทือน ครับ
แต่ว่าประโยคที่คุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายไว้วันนี้

โดยบอกว่าส่วนตัวเองก็มีข้อมูลลับของบิ๊กโจ๊กเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวถ้าเปิดออกมานะก็จะไม่มีแผ่นดินจะอยู่
นี่ถือเป็นซีรีส์สงครามครั้งสุดท้าย ครับ
บ้านเมืองต้องสะอาดฟ้าเปลี่ยนสีแล้ว

และดำเนินคดีเครือข่ายนี้ที่มีอีกหลายคนค่ะ
ผมก็มีข้อมูลลับของบิ๊กโจ๊กจำนวนมากที่ผมสะสมมาสองปี
ผมก็มีเยอะนะครับกับทีมงานทั้งหมด
ถ้าผมเปิดนะผมก็ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่เหมือนกัน
ผมก็ยืนยันว่านี่เป็นสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างผมกับบิ๊กโจ๊ก
วันนี้สังคมจะต้องสะอาดนะครับบ้านเมืองเราจะต้องสะอาดเรา
มาปัดกวาดนะครับองค์กรตำรวจให้มันขาวสะอาดสักที
ว่าเปลี่ยนสีแล้วนะครับนะวันนี้จะต้องไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
โอ้ค่ะเรื่องยาวนะคะซีรีส์ยาว
หลายคนก็บอกปูเสือรอดูแต่นึกอีกทีนี่เรื่องตำรวจนะคะ
เรื่องของผู้พิทักษ์สันติราชบ้านเรานะคะ
ใช่นะฮะโอ้โหแบบว่าหนักมากนะ ฮะในวันนี้ อ่าอืม
แต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อสักครู่นี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่หลายคนจับตาโฆษกสตชไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับ
ว่าตกลงแล้วที่ประชุมนั้นเคาะชื่อใคร
แต่ถ้าฟังก็คือเคาะแล้วนะนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนถัดไป หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ ค่ะ